วันนี้ไปเริ่มดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่มีนักศึกษาฝึกงาน
น้องผู้ชายอายุสิบเก้าปีเขาเป็นคนลำปาง
ทีนี้ไปฝึกงานเสร็จปุ๊บเหมือนจะมีการไปสังสรรค์กับพี่ที่แผนก
เสร็จแล้วก็กลับมาที่ห้องพักนะฮะห้องเขาอยู่ชั้นหก
แต่อยู่มีคนไปเจอเขาเนี่ย
ตกลงมากระแทกรถด้านล่างสภาพเปลือยเปล่าไม่สวมเสื้อผ้า
แล้วที่สำคัญเนี่ยอุจจาระราดเต็มรถเลย
ก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรคุณผู้ชมเหตุผลที่ไม่รู้แล้วงง
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยขึ้นไปบนห้องไปเคาะเคาะพังประตูเข้าไป
เจอเพื่อนของเขาก็ยังนอนเมาอยู่ในห้อง
และไม่รู้ว่าเพื่อนตกไปได้ยังไง
อันนี้หลายคนก็งงแต่เหตุการณ์นี้คนตกลงมา
รอดชีวิตเขาบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ห้องพักนี้อยู่ในพื้นที่ตำบลดอนหัวล่อที่ชนบุรี
หลังเกิดเหตุคนก็ตกใจโทรแจ้งตำรวจโทรแจ้งกู้ภัยมา
เป็นตำรวจสพดอนหัวล่อแล้วก็กู้ภัย
มูลนิธิธรรมรสมีมณีรัฐแล้วก็แพทย์ของโรงพยาบาลชนบุรีมาเลยครับ
คนที่ตกลงมาคือนายจักรินอายุสิบเก้าปีร่างเขาอยู่ที่ฝากระโปรงของรถเก๋งคันหนึ่ง
ทะเบียน ห้ากไก่ถสันฐาน สองสามสามสี่ กรุงเทพ
อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมนะน้องชมพู่คือตัวเขาเนี่ยเปื่อยไม่ใส่เสื้อผ้า
แล้วก็มีอุจจาระติดตัวเข้ามาด้วยนะตามร่างกายเขาก็มีบาดแผลเพราะว่าโดนกระจงกระจกอะไรแล้วก็กระแทกกับรถด้วย
อาการสาหัสนะครับรถเก่งก็ดูดิพังยุบกระจกก็แตกฝากระโปรงก็ยุบไปนะฮะ
ขออภัยคนที่ทานข้าวอยู่นะเพราะว่าในจุดเกิดเหตุเขามีอุจจาระเนี่ยมันไปติดอยู่ที่รถด้วยนะครับคุณผู้ชม
ทีนี้คนที่ดูแลหอพักชื่อว่าคุณนัตชาอายุยี่สิบเอ็ดปีบอกว่า
คนเจ็บเนี่ยเป็นนักศึกษาฝึกงานเข้ามาจากลำปางมาเช่าห้องอยู่กับเพื่อน

นะฮะแล้วประมาณเที่ยงคืนเนี่ย
ได้ยินเสียงตุ๊บเหมือนของตกลงมา

ปรากฏว่าไปเจอน้องคนนี้ไปอยู่หน้ารถแบบนี้

ค่ะ ตำรวจก็เลยอะให้ทางด้านของคนดูแลหอพัก

เคาะเท่าไหร่ก็ไม่มีคนตอบไม่มีการเปิดสุดท้ายต้องงัดเข้าไป
นี่ให้ช่างกุญแจมาตำรวจมาทุกคนเป็นพยาน
งัดเข้าไปพังเข้าไปห้องหมายเลขห้าห้าหนึ่ง
ไปเจอเพื่อนของคนเจ็บชื่อว่าวิทวินอายุสิบเก้าปีหลับอยู่

ก็เลยไปปลุกปลุกหน่อยตื่นหน่อยเพื่อนตกลงไปเนี่ยรู้หรือเปล่า

งานแล้วก็กลับมาที่ห้อง

เขาก่อนนะครับ เป็นงานสังหารของแผนก แล้วทำไมเพื่อนถึงตกไป
รู้ไหม ไม่รู้ครับ ตอนนั้นเราทำอะไรอยู่ ผมพักผ่อน พักผ่อนอยู่ แล้วที่เจ้าที่งัดประตูมาเนี่ยได้ยิน
ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นอาการแบบเมาจนไม่ได้สติหรือเปล่า

เขาจะมีคล้ายตะข่ายปิดเอาไว้เหมือนกันนกกันอะไร
แล้วที่สำคัญตำรวจไปเปิดดูตรงระเบียง
ไปเจอกองอุจจาระอยู่ที่ระเบียง
ก็ไม่แน่ใจว่าเขาเมาแล้วเขาปวดท้อง

หรือยังไงเขาก็ไปอุจจาระตรงนี้
แต่ประเด็นคือเขาตกไปได้อย่างไรก็ไม่ทราบ
เพราะมันมีตะข่ายดักนกอยู่เหมือนเขาแบบ
ตัวทะลุลงไปเนี่ยคุณผู้ชมค่ะอาจจะเมาภาพตัดแล้วคิดว่าไอ้
ตรงที่เขาไปมันเป็นห้องหรือเปล่าแล้วก็พา
ตกลงไปอะไรแบบนี้นะเดี๋ยวคงต้องรอให้คนเจ็บอาการดีขึ้นก่อนแล้วก็ไปสอบสวน
แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะจำเหตุการณ์นี้ได้ไหม
ส่วนเจ้าของรถอันนี้โอ้โหหน้ามืดเหมือนกัน
เจ้าของรถเก๋งคือคุณกัศดายุเนี่ยอายุยี่สิบหกปีเขาบอกว่าโอ้โห
ก็ไม่คิดไม่ฝันว่ารถตัวเองจะมาเจอเหตุการณ์แบบนี้

ได้ยินเสียงเหมือนอะไรตกใส่ก็เลยไปดูสุดท้ายเป็นรถของตัวเอง
ก็พังยับแบบนี้ไม่รู้จะซ่อมยังไง
และไม่รู้เหตุการณ์นี้ประกันจะรับผิดชอบอย่างไรเหมือนกันนะคุณผู้ชม